เงียบหายไปสักพักนึงนะคะต้องกลับมาพูดถึงกันอีกครั้งค่ะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมช่วยดูพินิษฐพิเคราะห์และตัดสินใจว่า
การปฏิบัติธรรมของกลุ่มนี้นะคะในสวนธรรมชาวศรีวิลัยที่หนองบัวลำพูเนี่ย
ที่นำโดยนายกุศลศรีอริยะที่แต่ก่อนเป็นสสสุโขทัยนะ
ที่เขาอ้างตัวว่าจะเป็นศาสดาองค์ใหม่จะมาเผยแผ่ศาสนา
แต่มาดูวิธีการของเขาหน่อยครับวิธีการของเขาเนี่ย
หลักปฏิบัติของเขาเนี่ยหลายคนเห็นแล้วเอ๊ะมันใช่เหรอ
มันใช่เหรอมันเป็นไปตามหลักธรรมคำสอนอย่างถูกต้องเหรอ
ถึงขั้นที่ว่ามุมหนึ่งคนที่เชื่อก็มี
ไปเป็นลูกศิษย์ลูกหาร่วมกันมีกิจกรรมเนี่ยก็ห้าสิบหกสิบคน
แต่อีกหลายคนเขามองว่ามันไม่ถูกต้องถึงขั้นขึ้นป้ายขับไล่ออกจากพื้นที่

คุณพลคำแก้วแววสถิต ข้างสุดตึกวิจิตรเสน่หา มาประถม
ถึงเวียงวังแก้วแล้วเข้าชวนชม องค์ประถมเป็นประมุขสุขกายใจ
ขอเทพไทยเทวา
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้คือเมื่อวานนะคะ
นายกุศลศรีอริยะศรีอริยะวงศาคนที่นั่งบนเก้าอี้
ชื่อเดิมเขาคือนายกุศลหมีเทศอดีตสสสุโขทัย
อย่างที่คุณผู้ชมติดตามข่าวกันมาเขาประกาศตนว่าเป็นพระศรีอริยเมตรัย
ตนเป็นศาสดาองค์สุดท้ายมาเผยแผ่ศาสนามาช่วยทุกคนบนโลก
เขาอ้างแบบนี้นะคะเขาอ้างว่าที่เขากลับมาอบรมสั่งสอนลูกศิษย์อีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่เงียบหายไปสักพักเนี่ยนะเขาสามารถขับพิษออกจากร่างกายได้นะ
สามารถรักษาผู้ป่วยที่เจ็บป่วยให้หายได้นะถึงขั้นหายขาดจากอาการเจ็บป่วยเลยนะ แล้วคุณผู้ชมสังเกตดูนะคะ คนที่เข้าร่วมพิธีบางคนนะ ร้องห่มร้องไห้ ตัวสั่น แล้วตัวนายกุศลศรีอริยะก็โอ้โหแล้วนี่ ครับ จะทำมือแบบนี้ชี้ไปมาโบกไป
เหมือนกับเป็นการรักษา กราบเท้าเลยนะคะ กราบเท้าสามครั้ง เหตุการณ์นี้ก็คือในสวนธรรมชาวศรีวิไลนี่แหละค่ะ นี่กราบเลยนะ กราบสามกราบสามครั้งเลย
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลโพชัยอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู
ศิษย์ลูกหาที่ไปร่วมกิจกรรมนี้ตามคลิปนี้นะคะ
ประมาณสักหกสิบคนได้
คือเมื่อวานนี้นายกุศลศรีอริยะบอกว่า
ที่มากันจำนวนเพียงเท่านี้เพราะพื้นที่จำกัด
ก็ต้องนั่งเว้นระยะห่างกันหน่อย
แต่จริงแล้วลูกศิษย์ลูกหาเขาเยอะกว่านี้นะ

ตอนที่เป็นข่าวดังใหม่ที่ว่าเขามาเปิดสำนักสวนปฏิบัติธรรมอะไรเขาตรงนี้ใช่ไหม
แล้วคนวิพักษ์วิจารณ์แล้วเขาหายเงียบไปพักนึงเนี่ย

ตอนนั้นเขาบอกว่าถ้าใครไม่เชื่อผมเนี่ยอยากพิสูจน์เนี่ย
มีนาคมเนี่ยผมจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
ใช่เขาท้าพิสูจน์ตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานเรา
ก็ให้คุณผู้ชมดูภาพไงว่าทีมข่าวของเราก็ตามไปดูซิว่า

ใช่ไหมที่เขาประกาศตัวเป็นพระศรีอรุยะเมตรัย

ค่ะแล้วเขาก็มาทำกิจกรรมให้ดูอะค่ะ

เขาสามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ด้วย

เขาสามารถขับพิษอะไรต่างออกจากร่างกายได้ด้วย
ที่ไปนั่งเสื้อสีดำอยู่คนเดียวคือตินะคะ

ส่วนธรรมเขาอยู่ที่หนองบัวลำพูนะ ใช่ค่ะ
กิติศักดิราชัยเจริญสุขนะคะ
ก็ไปที่สวนธรรมชาววิไลนะคะ
ก็ไปคุยกับนายกุศลศรีอริยะนั่นแหละ

ทีมข่าวก็เลยถามว่าการกลับมาเนี่ย
อบรมลูกศิษย์ลูกหาอีกรอบนึงเนี่ย

อ้างว่าสามารถรักษาโรคได้เนี่ย

นายกุศลศรีอริยะบอกว่า
ก็โรคภัยไข้เจ็บมันเกิดจากกรรมไง
คล้ายกับคนมีบาปมากกว่าบุญ
ร่างกายก็เลยเกิดความไม่สมดุล
วิธีรักษาโรคก็เลยต้องมาปฏิบัติธรรม
ต้องมาอธิษฐานให้หายจากโรค
ปฏิบัติธรรมไปเรื่อยอธิษฐานไปเรื่อย

กุศลศรีอริยะอ้างแบบนี้นะคะ
ถึงขั้นที่อ้างว่าไม่ต้องไปกินยา
ไม่ต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาล
โอ้โหคุณผู้ชม แล้วยืนยันว่าไม่ได้หลอกลวงนะ
ที่บอกว่าตนเป็นพระศรีอริยเมตรัยเนี่ย

คนที่เป็นโรคเป็นภัยในส่วนใหญ่จะเป็นโรคกรรม
เพราะว่าอะไรร่างกายเราเนี่ยมันทำงานโดยระบบไฟฟ้า
คลื่นบุญก็คลื่นโปรตอนที่เป็นคลื่นบวกประจุบวก
ขึ้นบาปกรรมเนี่ยสีดำเนี่ยเป็นคลื่นลบอิเล็กตอน
ทีนี้ว่าเวลาเป็นโรคเป็นภัยเนี่ยร่างกายไม่สมดุล
เพราะมีคลื่นบาปเยอะคลื่นอิเล็กตรอนมาก
มันไม่สมดุลกันฉะนั้นเราก็เอาขึ้นบุญ

โรคหัวใจมั่งโรคตับไตไส้พุงเนี่ย

นี่เห็นไหม อืม

แล้วบอกอะไรนะมีคลื่นคลื่นบาปกับคลื่นอิเล็กทรอน
คุณผู้ชมคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ

บอกใช้อธิษฐานก็หายแล้ว

คุณผู้ชมคะมันมีประเด็นเรื่องของการเรียรายเงินด้วย
นี่ดูดูคุณพี่ท่านนี้เนี่ย เขาสั่นเขาร้องไห้หลายคน
บางคนก็ทำมือทำนิ้วแบบนี้ คนที่
ใช่ค่ะแต่มันมีประเด็นที่เราก็ต้องถามนาย

จนทำให้โอ้โหครอบครัวหลายคนเนี่ยครอบครัวแตกแยก

ใช่ค่ะแล้วก็มีการจัดตั้งพักการเมือง

นายกุศลศรีอริยะตอบประเด็นนี้เอาไว้แบบนี้นะคะ ครับ
เรื่องของการจัดตั้งพักการเมืองอันนี้ยอมรับ

ลูกศิษย์เตรียมการเอาไว้ให้ค่ะ
คือถ้าในอนาคตเนี่ยนะมีกิจกรรมชุมนุม
แล้วก็จะได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายเนี่ยนะ
เขาก็บอกว่าก็เตรียมเอาไว้ก่อนไง
เผื่อในอนาคตจะได้แบบเออจัดตั้งพักการเมืองการเมืองอะไร

เขาบอกว่าเขาไม่ได้เรียรายเงินจากลูกศิษย์นะ
ครับ เป็นแนวทางที่ถ้าเราไม่มี เรามารวมตัวกันมาพา ญาติธรรมหรืออัครสาวกหรือสมาชิกเนี่ยมาประชุมกันอย่างเงี้ย
มันไม่มีกฎหมายก็ยังไม่มีอะไรที่จะปกป้องเรา
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าทำเราทำในนามภาคการเมืองอะ
เราเชิญสมาชิกมาประชุมอย่างนี้
มันยอมรับพ่อว่าพ่อเคยเป็นหัวหน้าภาคการเมืองมาเกือบยี่สิบปี
ก็เห็นว่าอัครสาวกหรือว่า มวลหมู่ญาติธรรมเนี่ย
ก็เห็นว่าน่าที่จะตั้งพักการเมืองไว้ เป็นเรื่องที่เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่ง

คุณกุศลเขาก็เคยเป็นอดีตสอสอหลายสมัย
สุโขทัยก็อยู่หลายพักอยู่นะฮะ
ล่าสุดเลือกตั้งครั้งที่แล้วก็มีพักคนขอปลดหนี้
อันนี้เตรียมพักเอาไว้คือพักพระศรีอานปลดหนี้

อันนี้มุมหนึ่งนะฮะมุมในสวนธรรมของเขานะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ถ้าไปดูด้านนอกสวนธรรมเนี่ยนะฮะ
วันนี้คุณกิติศักดิ์ที่ไปสำรวจพื้นที่ท่านผู้ชมครับดูป้ายนี้นะฮะ
ป้ายข้อความคัดค้านการตั้งสวนธรรมชาวศรีวิไล ติดอยู่หน้าโรงเรียนเลยนะฮะ
นี่ฮะเห็นไหมฮะ กระจายอยู่หลายพื้นที่ด้วย
ในตะบลหนองภัยศูนย์กับตะบนโพชัยอำเภอเมืองจังหวัดหนองบุรมภู
หน้าโรงเรียนแห่งนี้นะครับมีป้ายข้อความบอกว่าครูนักเรียนบ้านคึมชาติห้วยบง
ยึดมั่นในหลักคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่เห็นด้วยกับการประกาศศาสดาในพื้นที่ของเรา
นี่นะฮะ แล้วก็ห่างจากโรงเรียนไปสักประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
ทีมข่าวของเราไปเห็นนะฮะเนี่ยคุณกิติศักดิ์ไปเจอตรงนี้นะครับ
มีการติดป้ายแล้วก็รูปของพระพุทธเจ้าพร้อมกับข้อความระบุว่ายึดมั่นในองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
ซึ่งตรงนี้เป็นพื้นที่ที่นายกุศล กับบรรดาผู้ที่เลื่อมสายศรัทธาเขามาตั้งสวนธรรมชาวศรีวิไลอยู่ ค่ะ
คุณกิติศักดิ์ไปคุยกับกำนันตะบนโพชัยนะครับกำนันจักรพงศ์จันทสิมนะครับ
นี่ฮะกำนันจักรพงศ์บอกว่าอ๋อป้ายข้อความที่ติเห็นน่ะเหรอ
กำนันเนี่ยแล้วก็กำนันตำบลหนองภัยศูนย์เนี่ยอีกตำบลนึงเนี่ย เอามาติดกันเองนี่แหละ
หลังจากทราบข่าวว่านายกุศลศรีอริยะมาตั้งสวนปฏิบัติธรรมอยู่ในพื้นที่แล้วแอบอ้างว่าเป็นพระศรีอริยะเมตไตรมาประกาศศาสนงศาสนาอะไรของเขาเนี่ยนะครับ
กำนันจักรพงศ์เชื่อว่านายกุศลเนี่ยมีพฤติกรรมมาหลอกลวงชาวบ้าน สร้างความเสื่อมเสียให้กับพระพุทธศาสนา ซึ่งยืนยันว่าชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย ไม่ยอมรับนะฮะ
มันเป็นการที่ว่าแอบอ้างนะครับว่าตนเอง เป็นพระศรีอริยเมตไตรอะไรมาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับซึ่งตามหลักความจริงของทางหลักของศาสนาแล้วมันไม่ใช่นะครับ
เพราะว่าในชุมชนของเรานี่ก็มีวัดนะครับมีวัดเป็นที่นะครับเป็นศูนย์รวมนะครับยึดเหนียว ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับเหมือนกันนะครับ

ใช่ค่ะแต่ว่าทีนี้ค่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปหนึ่ง
ทีมข่าวของเราบอกว่าตรวจสอบแล้วเป็นคลิปที่
นายกุศลศรีอริยะไปพบลูกศิษย์ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
แล้วก็มีการทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างอะนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะ
นี่นะคะคุณผู้ชมดูสิคะก็นุ่งขาวห่มขาวแต่มีสบายเขียว
ยวแล้วก็เหมือนกับที่ศีรษะคล้ายกับอะไรมีเป็นพญานาคเป็นอะไรด้วย
แล้วท่าในการก้มกราบสังเกตท่าเขานะคะ
ถ้าเป็นแบบแล้วก็ยกแก้วน้ำเผินเนี่ย เหมือนจะเป็นน้ำชา
มีฉลองด้วย เผินดูเหมือนจะเป็นน้ำชา
แต่พอพูดว่าฉลองปุ๊บเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเป็นน้ำชาหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีคลิปที่มีเครื่องดื่มมืนเมาใช่ไหม
แล้วเราก็ไปถามไปถามนายกุศลศรีอริยะเขาก็ยอมรับว่าเป็นเครื่องดื่มมืนเมาจริงถูกไหมล่ะ
เขาบอกที่เขาประกาศศีลเอาไว้เนี่ยหนึ่งในหกข้อคือดื่มได้แต่อย่าเมา แต่อย่าเยอะ แต่อย่าเยอะ
แต่นี่ก็คลิปนี้ก็อาจจะอาจจะฉลองด้วยน้ำชาก็ได้มั้ง
อันนี้ไม่แน่ใจคุณผู้ชมพิจารณาดูเองก็แล้วกันนะคะ

วันนี้ที่สวนทำอะไรเขาเขาก็มีคนมาก้มกราบเขา
ทีมข่าวของเราได้คลิปเสียงนะคะของนายกุศลศรีอริยะที่อ้างกับลูกศิษย์ว่าตัวเองจะมากรอบกู้โลก
มาจัดระเบียบการเมืองสังคมเศรษฐกิจ สร้างสมดุลโลกและจักรวาล

กรัฐมนตรีต่อจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ต่อจากพลเอกประยุทธ์ต่อจากบิ๊กตู่ แล้วคุณกุศลในคลิปบอกว่าหลังจาก ใช่จะเป็นนายก
นั้นทุกหกโมงเย็นจะบังคับให้ทุกคนต้องออกมาปฏิบัติธรรม พอปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยก็จะสามารถ
แก้ไขปัญหาต่างๆล้างน่งล้างหนี้อะไรได้ กอบกู้จักรวาลด้วยนะ โอ้นี่เหมือนพวกหนังอเวนเจอร์ ไอรอนแมน กัปตันอเมริกา อ่าแต่ก็ก็แล้วแต่เขาก็ประกาศของเขาไปนะแก้ไขวิกฤตประเทศ ไม่มีใคร ทำได้หรอกค่ะ

มีการตั้งกลุ่มไลน์ลักษณะเรียรายเงินจากลูกศิษย์

เพื่อที่จะไปสร้างสวนธรรมที่จังหวัดหนองบัวลำพูด้วยนะครับ
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมานะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะ พอมีคนบริจาคแล้วก็โยนหลักฐานไปในกลุ่มนะครับ
มีข้อความที่เขาอ้างว่าคือนายกุศลนะ
อาจจะมีใครไปแอบอ้างชื่อเขาอะไรยังไงก็ได้นะครับ
แต่ว่าข้อความตรงเนี้ยเหมือนกับคนที่เขาชื่อนายกุศลศรีอริยะเนี่ย

ขอให้ทานบารมีของลูกครั้งนี้ดนบันดาลให้ลูกร่ำรวย

ลูกศิษย์ก็จะตอบกลับว่าโสสิโสสิค่ะ
นี่ประมาณอย่างนี้นะฮะแต่ไม่รู้ว่ากลุ่มไลน์กลุ่มแบบไหนอะไรยังไงนะ
อาจจะมีคนแอบอ้างเขาก็ได้
ทุกผู้ชมครับ ยังมีเรื่องราวเพิ่มเติมนะครับ
วันนี้คุณกิติศักดิ์ได้ไปคุยกับ ผู้ชายคนนึง
เขาอยู่ที่อำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ
ซึ่ง ภรรยาของเขาเนี่ยเป็นศิษย์เอกของนายกุศล
ที่เขาให้ข้อมูลนะครับ บอกว่าที่ผ่านมาภรรยาเนี่ย
ไปปฏิบัติธรรมนะแล้วต้องสูญเสียเงินในการบริจาค
ให้กับนายกุศลศรีอริยะ รวมถึงเลี้ยงบริวารของเขาเนี่ย
นับแสนบาท เขาบอกเขาเคยห้ามภรรยาเขาแล้ว
แต่ภรรยาเนี่ยขู่บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยยาอย่างเดียว

เขาว่าเขาเองเนี่ยท่านพ่อเปิดยานให้
แล้วเขาได้ไป ห้องนรกห้องสวรรค์ไปพูดคุยกับ
ไอ้ มนุษย์ต่างดาวอะไรต่างๆได้ อา
คือตอนนี้เขาไม่กลับบ้านเลยใช่ไหมพี่
เราอยากให้เมียเราเลิกไม่มายุ่งเกี่ยวนี่

เพราะว่ามันมันอยากจะให้เลิก
นี่ที่ผู้ชายคนนี้กล่าวอ้างกับเรานะฮะ
หญิงท่านไหนที่ถูกพาดพิงจะชี้แจงเพิ่มเติมอะไรก็บอก

แต่คุณผู้ชม เขาอยู่แถวนั้นเผื่อเขาจะชี้แจงให้
แต่ก็มีอีกมุมหนึ่งคุณภาคภูมิคือมีมุมที่ลูกศิษย์เขาบอกว่า

ร่วมกิจกรรมกับนายกุศลจริงเขาเรียกว่าท่านกุศล

นายสมบินธนศักดิ์ธนบริสุทธิ์เป็นลูกศิษย์นะคะ
อดีตผู้มนุยการโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ

บอกว่าก่อนหน้านี้มีโรคประจำตัวสิบสี่โรค

ตัวอย่างเช่นเป็นเกาะความดันสูงเบาหวานไตวายเฉียบพลันระยะสาม
คือไปไหนมาไหนเนี่ยพกยาตลอดนะ
เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดรู้จักกับท่านกุศล

แล้วก็ปฏิญาณกับท่านกุศลว่าจะไม่ขอกินยา

หายค่อยหายแล้วคือโรคต่างเนี่ยหายเลย

ไปที่ไหนก็พกยาไปกับท่านพ่อ

ไปห้าวันไปเจ็ดวันไปสิบสองวัน

ทีนี้มาหนักที่สุดก็คือตอน

เพื่อนอย่าโยนทิ้งโยนทิ้งเลย

มีลูกศิษย์อีกคนนึงที่มาจากจังหวัดอุบลราชธานี
นางปณิตาตรีทิพย์อาทหารธรรมยาน
บอกว่าก่อนที่จะมารู้จักกับท่านกุศลเนี่ยนะ
เธอเกิดนิมิตอยู่บ่อย
ว่าเคยเป็นลูกศิษย์เจ้าแม่กวนอิมก็ไม่ได้คิดอะไร
ก็มาเนี่ยค่ะปฏิบัติธรรมกับท่านกุศล
แล้วท่านกุศลก็บอกว่าเมื่อสามพันปีที่แล้ว
เธอเป็นเทพนะเทพเง็กนึงเป็นลูกศิษย์ของเจ้าแม่กวนอิ่ม

แล้วเธอก็ปฏิบัติธรรมเอาเงินมาบริจาคจนมีปัญหากับสามี

เอาเงินมาบริจาคจนมีปัญหากับสามี

เธอบอกว่าก็บอกตรงแบบนี้ดีกว่าว่าคือมีปัญหากับสามีมานานแล้ว
เรื่องเงินบริจาคมันก็ไม่ได้ซะแบบเป็นต้นเหตุร้อยเปอร์เซ็น

แต่มันก็มีปัญหากับสามีจริงจริงอืม
คือมีปัญหาก่อนจะมาปฏิบัติธรรม
พอปฏิบัติธรรมท่านกุศลก็สอนให้หลุดพ้นจากความทุกข์
กลายเป็นว่ารักสามีมากขึ้นด้วยซ้ำ

นี่ค่ะแต่ก่อนก็ไม่ค่อยรักสามีเท่าไหร่
ตอนนี้รักมากขึ้น ช่วยในเรื่องของให้เรา
นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับทุกผู้ชมครับ
คือมันก็ต้องไปดูกันแบบแยกย่อย
ในรายคำสอนต่าง
ของคุณกุศลที่สวนปฏิบัติธรรมของเขานะ
อะไรเขาว่ามันมีข้อไหนที่มันผิด

แต่คุณกุศลเขาก็บอกเขาไม่ใช่พระนะ
ไม่ต้องมีหน่วยงานไหนสำนักพุทธหรือว่าจะ
คณะไหนวัดไหนอะไรยังไงมาตรวจสอบ

แต่มันจะผิดไม่ผิดเนี่ยก็ต้องให้ฝ่ายเจ้าหน้าที่บ้าน

ทุกผู้ชมครับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเรา
นะครับวันนี้ไปคุยกับพระมหาภัยวันวรวรโน

เพราะว่าก่อนหน้านี้ท่านก็เคยออกมาพูดเรื่องของนายกุศล
หลังจากที่นายกุศล
กลับมาจัดกิจกรรมอย่างเปิดเผยอีกครั้งที่หนองบัวลำพู
แล้วบอกว่าใครไม่เชื่อก็มาที่นี่จะได้พิสูจน์กัน
พระมหาภัยวันก่อนที่จะให้สัมภาษณ์นะครับ

เดี๋ยวจะได้โพสต์ลงเฟซบุ๊กด้วยนะครับ

มารับพลังบุญกันนะจ๊ะ
มาตัดกรรมกับพ่อพ่อจะปิดภพปิดชาติให้ นี่ท่านบอกอย่างนี้นะฮะ จากนั้นพระมหาไพรวัลย์นะครับให้สัมภาษณ์กับ ค่ะ
ของเรานะครับบอกว่าได้เห็นพิธีกรรมต่างของนายกุศลแล้วรู้สึกแปลกใจที่ไม่มีหน่วยงานไหนเข้าไปทำอะไรเลย
ซึ่งตามหลักของศาสนาเนี่ยเรื่องการล้างบุญล้างบาป
ไม่มีปรากฏแต่กลับมีชาวบ้านไปหลงเชื่อ
โดยเฉพาะตอนทำกิจกรรมและประกาศตนเป็นพระศรีอริยะ
แล้วให้ชาวบ้านเนี่ยลั่นวาจาอาริยะอาริยะ
ถึงขั้นมีบางคนเนี่ยอาเจียนออกมาเนี่ยนะฮะ
คือพระมหาภัยวันท่านบอกว่าคงจะไม่ใช่แบบทราบซึ้ง
ว่าเกิดศรัทธาหรือว่าเกิดพลังอะไรหรอก
อาจจะเป็นอาการทางประสาทหรือเปล่าท่านเป็นห่วง

คือเลอะเทอะยังไงก็ยังเลอะเทอะอยู่อย่างนั้นยังทำอยู่เหมือนเดิม
แต่ที่อัตมาแปลกใจมากคือไม่มีหน่วยงานไหนเข้าไปทำอะไรได้เลย
ปล่อยให้นายกุศลเนี่ย ทำอะไรที่มันเป็นเรื่องบิดเบือนพระศาสนาอย่างมากมาย
อ้างตัวว่าเป็นพระศรียะเมตัยมีล้างบุญล้างบาปกันเนี่ย
หมายถึงว่าเขาเนี่ยอ้างว่าตัวเขาสามารถที่จะล้างบาปให้คนอื่นได้ใช่ไหม
ท่าเขาเนี่ยเขาส่งพลังไปอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นการตัดพบล้างบาป
ใครที่อยู่ในร่วมในพิธีนั้นก็จะสามารถล้างบาปได้เลย
ฉับพลันฉับพลันไปปฏิบัติธรรมกับแก ก็สามารถไปตัดภพตัดชาติได้
มันไม่ใช่แค่ตัดพบตัดชาตินะบางคนตัดครอบครัวเลย
มีหลายคนที่มาฟ้องอัตมามาเล่าความทุกข์ให้ฟัง
พอภรรยาไปอยู่ในนั่นแล้วก็ไอ้นี่เลย ตัดขาดสามีเลย
นี่ค่ะคือพระมหาภัยวันท่านบอกว่าเดี๋ยวถ้าไม่มีหน่วยงานไหนไปตรวจสอบเนี่ย
นายกรรณญานะพระกรรณญาอดีตพระสำนักสงฆ์ศรีรุ้งอะนะฮะ
บอกว่าเดี๋ยวจะไปเยี่ยมสวนธรรมชาวศรีวิรัยของนายกุศลนะครับ
นอกจากนี้นะครับยังมีคลิปที่ได้จากชาวบ้าน
ที่พระมหาภัยวันท่านให้ทีมข่าวของเราดูนะครับ
เป็นคลิปขณะชาวบ้านกำลังเดินทางไปหานายกุศลศรีอาริยะที่หนองบัวลำพูเมื่อวานนี้
ซึ่งดูแล้วก็จะคล้ายกับผู้ที่ไปร่วมพิธีที่เราเห็นในวันนี้ด้วย
ที่เขาอาเจียนนะครับ ไปรักษานำค่ะเพราะว่าจะมีคนป่วยที่ท่านผอเพิ่นประกาศในในในข่าวทุกช่องอยู่แล้วค่ะว่าจะรักษาและก็จะแสดงปาฏิหาริย์ต่างๆค่ะหมู่เฮากะทั้งอยากรู้ปาฏิหาริย์
ทั้งอยากรักษาน้ำก็จะมียายที่เจ็บป่วยก็อยากจะไปลองรักษาเบิ่งอะค่ะ
จ้ะในรถนี่ก็เคยไปเจอท่านพ่อมาแล้วแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็หายแล้วก็ เนี่ย
มีชาวบ้านก็ส่งมาให้ดูพระมหาภัยวันท่านก็เลยเป็นห่วงว่า
คนที่ไปที่บอกว่าป่วยแล้วจะไปรักษาแล้วไปอาเจียนอยู่
คือแกจะเป็นอะไรมากหรือเปล่าไงเนี่ย
ไม่รู้ว่าไปอาจงอาเจียนอยู่ที่นั่นนะครับ
หมอปลามือปราบสัมภเวษีนะครับ
เคยไปสำนักสงฆ์ของนายกรรณญามาแล้วไปกับพระมหาภัยวันไปมุดน้ำมาแล้วนะครับ
พอเห็นพิธีของนายกุศลศรีอริยะนะครับ
หมอปลาบอกโอ้โหนี่ลิเกลวงโลกชัดส่วนจะไปเยี่ยมหรือเปล่าเนี่ย
หมอปลาบอกอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยรีบไปตรวจสอบก่อนดีกว่า
รีบไปซะก่อนตอนนี้ยังไม่สาย
ถ้าช้าไปเนี่ยคนหลงเชื่อมากขึ้นเดี๋ยวจะลำบาก
นั่นคือลิเกครับนั่นคือการแสดงนั่นคือการหลอกลวงคน
คือให้สังเกตจากท่าทางการอวกคือการอวกแห้งๆ
นี่ผมก็ทำได้ นั่นคือกิจกรรมแหกตาคน
แต่ไอ้คนที่จินอินไปกับเขาก็บ้าบอคอแตกตามกันไป
เขาเรียกว่าอุปทานหมู่
เมื่อมีคนเป็นก็ต้องเป็นมั่งเพราะอยู่ด้วยกัน
จะปล่อยให้คนอื่นเป็นคนเดียวไม่ได้ดิเราไปปฏิบัติด้วยก็ต้องเป็นบ้าง
อยากจะฝากถึงท่านพระศรีอริยเมตไตร
ท่านก็บอกว่าท่านจะได้ประกาศว่าท่านคือศาสดาองค์ต่อไป
ผมอยากขอท้าพิสูจน์ ผ่านทางช่องไทยรัฐทีวี

อยากจะให้ท่านเนี่ยแสดงอิทธิฤทธิ์อะไรก็ได้
ที่ท่านบอกว่าท่านคือศาสดาองค์ต่อไป
บุคคลหลายบุคคลลบหลู่แล้วก็มีอันเป็นไป
ผมก็ย้ำคำเดิม ผมขอลบหลู่คุณนะ
ผมขอท้าคุณไม่มีวิชาบ้าบอคอแตกอะไรเลย
ผมขอท้าคุณนะนายกุศล ก็มีนิดเดียวเจ็บท้องอึ
หลังจากเท้าคุณแล้ว เจ็บท้องอึเลย โอ้โห เขาเคยคุยกันในรายการเราสองคนนี้ ค่ะ ทีนี้ค่ะไปดูภาพล่าสุดกันหน่อยดีกว่า เมื่อช่วงทุ่มหนึ่งนี้เองนะคะ นายกุศลศรีอริยะ
กับลูกศิษย์ค่ะเขาก็เริ่มกิจกรรมกันช่วงประมาณทุ่มหนึ่ง
เขาบอกว่าเป็นกิจกรรมล้างบาปนะคะ

แล้วก็มีการประกาศให้ลูกศิษย์รู้ถึงข้อปฏิบัติในการสวดมนต์
ก็คือการเปล่งเสียงคำว่าอริยะออกมาดังครับ
จากนั้นค่ะเจ้าแม่มณีแก้วคือสิทธิเอกคนนึงของนายกุศลศรีอริยะ
บอกให้ลูกศิษย์เปล่งวาจาคำว่าโสสิโสสิหกครั้ง
นี่นะฮะเดี๋ยวฟังเขาหน่อยสิ
แบบนี้ค่ะด้วยความที่ลูกศิษย์ก็คือเขาเชื่อเขาศรัทธา
ตามความเชื่อของเขาก็ปฏิบัติตามแบบนี้นะคะ
กุศลศรีอริยะนั่งบนเก้าอี้ยกมือสองข้างขึ้น
แล้วก็แสดงสัญลักษณ์อะไรต่าง
เขาบอกว่าสัญลักษณ์ของเขาดูมือนะคะ
ก็จะมีสัญลักษณ์ที่เขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์โสสิอะค่ะ

ศิษย์ก็สวดมนต์ทำพิธีล้างบาปล้างกรรม
เพิ่มบุญในกุศลศรีอริยะก็ทำพิธีลักษณะแบบนี้นะคะ
คือลูกศิษย์ต้องนั่งกำมือเพ่งกระแสจิตไปที่นายกุศลศรีอริยะ
กุศลศรีอริยะก็จะใช้กระแสจิตเผาดวงจิตล้างบาปให้ลูกศิษย์
ประมาณแบบนี้ค่ะอันนี้คือภาพล่าสุดเลยนะคืนนี้เลยนะ
อืม ที่หนองบัวลำพูนะฮะสวนธรรมชาวศรีวิรัย
คือผู้กุศล บอกว่าหน่วยงานทางด้านพุทธศาสนาไม่ต้องมาตรวจสอบหรอก
ผมไม่ใช่พระ แต่เพื่อความสบายใจของชาวบ้านนะฮะ
ผมว่าเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เนี่ยจะหน่วยงานไหนผมก็ไม่รู้
หรือว่าจะตำรวจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะต้องไปเยี่ยมไปดูหน่อยอืมอ่า
ไม่ได้หมายความว่าจะไปจับผิดอะไรคุณกุศลนะฮะแต่เพื่อความสบายใจของชาวบ้านในภาพรวมใช่ไหม
ถ้าไปแล้วอ๋อเขาก็ถูกต้องนะไม่มีอะไรขัดต่อกฎหมายนี่เอาปกติดีอ่า
ชาวบ้านจะได้รู้ว่าอ๋อก็เป็นความเชื่อของเขาค่ะใช่ไหมหรือถ้าเอ้ยไม่ได้แล้วอืมอ่า
มันเกินขอบเขตอะไรไปยังไงก็จะได้ไปจัดการกันนะฮะ ใช่ค่ะ